ดูเรื่องนี้ก่อนนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ
คือมีคนเขาได้โพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์
ไปคุยกันในคลับเฮาวส์คือห้องที่ฟังในคลับเฮาวส์เนี่ย
ต้องบอกว่าห้องเนี่ยแตกนะฮะคนเข้าไปเยอะมาก
บอกว่าเป็นเหตุการณ์รุมโทรมเกิดขึ้นที่นครสวรรค์
ห้าเดนนรกนครสวรรค์ไปรุมโทรมหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบแปดปี
แต่ปัญหาก็คือว่าเธอบอกว่าเธอไปแจ้งความเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนะ
เหตุการณ์เนี่ยประมาณสิบหกเมษาไปแจ้งความสิบเจ็ดเมษาในช่วงนี้
สองห้าหกสี่นะฮะแต่จนถึงวันนี้คดีไม่คืบหน้า
ค่ะ ไม่คืบหน้านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่
สพแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนวันนี้คืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นข้อความที่มีการทวิตกันนะฮะ
เป็นข้อความที่บอกว่ามีการรุมโทรมนะคนรุมโทรมเนี่ยเป็นผู้ชายห้าคน
ทั้งเยาวชนและไม่เยาวชน แล้วก็มีนางนกต่อเป็นหญิงสาวอีกคนนึง
ชวนมาแล้วก็ ดูอยู่แต่ก็ ไม่ช่วยเหลือนะครับ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นต้นนะครับท่านผู้ชมครับ มีคนให้ข้อมูลบอกว่า
น้องผู้หญิงเนี่ยโดนล่อลวงไปข่มขืนนะคือความจริงแล้วผู้ชายสี่คนนะ
ที่ข่มขืนลุมโทรมอยู่ด้วยกันห้าคนแต่อีกคนนึงเนี่ยแค่ยืนดู
แล้วมีผู้หญิงอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่ช่วยแล้วเหมือนมีลักษณะท่าทางเหมือนกับเป็นนางนกต่อที่หลอกเข้ามานะ
คือพอน้องเข้าไปในห้องแล้วเดินออกไปอะไรอย่างนี้นะครับ
จากนั้นเพื่อนของหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยเห็นว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะ
ตั้งแต่เมษายนนะครับก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปเปิดห้องคุยในคลับเฮาวส์
เพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อนกระตุ้นให้ตำรวจเนี่ยไปจับคนก่อเหตุให้ได้
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ปรากฏว่า คุยไปวันเดียว
คลับเฮาวส์วันเดียว เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ในทวิตเตอร์วันเดียว
โอ้โหมีคนส่งหน้าผู้ต้องหาคนนั้นคนนี้มาให้หมดเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับคนคนหนึ่งนะขอใช้ว่าเป็นแหล่งข่าวก็แล้วกันนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสิบหกเมษายน
โดยผู้ชายคนนึงชื่อมาร์คนะ โทรมาชวนเหยื่อที่เป็นหญิงสาววัยสิบแปดปี
ซึ่งเป็นอดีตแฟนนะเป็นแฟนเก่าบอกไปนั่งเล่นด้วยกันไหม
แล้วก็ขับรถกระบะเนี่ยมารับนะฮะแต่พอมาร์คมาถึงเนี่ยมาร์คไม่ได้มาคนเดียว
มีคนมาด้วยอีกหกเจ็ดคนส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
มาร์คก็บอกกับน้องผู้หญิงที่มารับนะฮะสมมุติว่าชื่อน้องตุ๊กตากันแล้วกันนะ
น้องตุ๊กตาเนี่ยน้องตุ๊กตาเนี่ยนะครับมาร์คบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะแม้จะเป็นผู้ชายเยอะ
แต่ก็มีผู้หญิงมาด้วยคนนึง ในรถกระบะเนี่ยแหล่งข่าวบอกกับเรานะครับนี่ฮะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับในรถกระบะเนี่ยเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ
มีผู้ชายชื่อเวฟเป็นคนขับมาร์คเนี่ยที่โทรมาชวนแล้วมารับตุ๊กตาเนี่ย
นั่งข้างคนขับ แล้วก็มีหญิงสาวชื่อฟางกับน้อง ตุ๊กตาเนี่ย ค่ะ
นั่งอยู่เบาะหลังนี่นะฮะ ส่วนผู้ชายอีกสี่คนนั่งอยู่ท้ายกระบะหมดเลย
มีชื่อเติ้ลชื่อพีชื่อโอมและชื่อป้าย จากนั้นรถก็ไปจอดที่บ้านหลังหนึ่งนะครับทุกคนก็ เข้าไปในบ้านหลังนั้น
พอเข้าไปในบ้านฟางเนี่ยซึ่งคาดกันว่าเป็นนางนกต่อนะครับ
ได้ชวนตุ๊กตานะจูงมือเลยล่ะอันนี้ตามที่แหล่งข่าวเขาบอกนะ
จูงมือพาเข้าไปในบ้านไปนั่งในห้องหลังหนึ่งของบ้าน
แล้วมีผู้ชายห้าคนเข้ามาในห้อง ฟางเนี่ยทีแรกเนี่ยที่ชวนมาอยู่ในห้องเดียวกันอยู่ดี
เดินออกจากห้องไป ก็เหลือผู้ชายในห้องเนี่ยห้าคนกับน้องตุ๊กตา
สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ มีผู้ชายสี่คน รุมโทรมข่มขืนนะครับ
อีกคนนึงเนี่ยแม้จะไม่ได้ทำก็ตามแต่ก็ยืนดูอยู่ในห้อง
เหยื่อบอกพยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวทำอะไรไม่ได้จริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ตะบนวังซ่านอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
หลังจากถูกกระทำน้องเข้าไปแจ้งความนะฮะ
ไม่ใช่ไม่แจ้งความนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปแจ้งความ
แต่เวลาผ่านมาเนี่ยถ้านับตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนี่
สิงหาแล้วปลายสิงหาจะเข้ากันยาเกือบห้าเดือนแล้ว

โอ้โหนี่นะคะคุณผู้ชมครับเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มีคนพูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียล
คดีข่มขืนคดีรุมโทรมเนี่ย
มันเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมโหดร้ายนะคะ
ทีมข่าวของเราตามเรื่องให้เพราะว่าคนใกล้ชิดของน้องตุ๊กตาผู้เสียหาย
เขาก็อาศัยสื่อโซเชียลมีเดีย
เขาก็อาศัยสื่อกระแสหลักอย่างเรานี่แหละ
ตามให้หน่อยขอความเป็นธรรมหน่อย

เราตามให้หมดค่ะทุกมิตินะคะ
ไปขออนุญาตพูดคุยกับทางฝั่งของผู้เสียหายด้วย
ตามไปถึงคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหา
ตามไปถึงตำรวจว่าตกลงคดีมันคืบหน้าถึงไหนแล้วทำไมถึงช้า

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านของน้องตุ๊กตานามสมมุติวัยสิบแปดปีที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
อยู่ในอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
พอไปถึงเนี่ยค่ะทุกคนในครอบครัวบอกเลยว่ายังสะเทือนใจยังเสียใจและรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายค่ะคุณแม่ทิพย์อายุห้าสิบ
คุณแม่เนี่ยนะคะเครียดจนถึงขั้นปวดหัวอาเจียนตลอด
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสเจอน้องตุ๊กตาผู้เสียหายด้วยค่ะ ครับ
น้องก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราพูดคุยด้วยเพราะน้องอยากจะให้ข้อมูล
จะได้เป็นประโยชน์ในการติดตามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจให้ด้วย
น้องเลยบอกแบบนี้นะคะน้องบอกเลยว่าตอนเกิดเหตุน้องขัดขืนอย่างเต็มแรง
แต่สู้แรงผู้ชายไม่ไหว น้องบอกว่าพอเรื่องนี้เป็นข่าว
น้องบอกว่าทุกคนในครอบครัวเสียใจมากค่ะ
เธอเนี่ยอยากให้ข้อมูลเพราะคดีมันไม่คืบหน้า
อยากจะให้ข้อมูลตั้งแต่ต้นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอยากจะตามความคืบหน้าทางคดี
อยากได้รับความเป็นธรรมอยากให้ตำรวจเอาตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้
คือเมื่อคืนนี้ค่ะพอเรื่องนี้เป็นกระแส
บอกว่าอยากจะขออธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่น้องผู้เสียหายบอกว่าไม่อยากคุยไม่รับสายค่ะ
วันนี้ตำรวจก็มาพบน้องผู้เสียหายนะคะ

เนี่ยค่ะพอเรื่องเป็นข่าวดังในโลกออนไลน์
สื่อกระแสหลักอย่างเราตามข่าว
มันก็เนี่ยค่อยขยับมีความคืบหน้าต่อเนื่องแบบนี้

ที่ไปแจ้งความเนี่ยสพแม่วงในวันนี้มาแล้วฮะ
มาสอบถามสอบข้อมูลจากน้องตุ๊กตาเพิ่มเติม ค่ะ

กำลังมีคดีดังอยู่เลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ ฟางเนี่ยที่เป็นนางนกต่อเราได้คุยด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันความคืบหน้าวันนี้เนี่ย
ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุมาได้ด้วยนะฮะ

แต่ไปคุยกับจิ๊บก่อนจิ๊บนี่อายุสิบแปดปี
จิ๊บเป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทที่สุดของตุ๊กตาผู้เสียหายนะ
จิ๊บเนี่ยบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนชวนตุ๊กตาไปนอนที่บ้านของเธอในคืนวันเกิดเหตุ

จากนั้นมาร์คที่เป็นแฟนเก่าของตุ๊กตาเนี่ยก็ขับรถกระบะมารับตุ๊กตาที่บ้าน
เธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอชวนตุ๊กตามานอนที่บ้าน
ซึ่งปกติก็จะชวนมานอนที่บ้านกันอยู่แล้วนะเพื่อนสนิทกัน
จนเที่ยงคืนนะจะเที่ยงคืนกว่าด้วยซ้ำ
ตุ๊กตาเนี่ยความจริงเตรียมจะเข้านอนแล้วอยู่ที่บ้านเธอแต่เธอเห็นว่าตุ๊กตาก่อนจะนอนเนี่ยเดินไปห้อง
กำลังโทรศัพท์คุยกับใครสักคนนึงนะครับ พอถามว่าคุยกับใครตุ๊กตาบอกว่าอ๋อคุยกับมาร์ค
มาร์คนี่คือแฟนเก่าของตุ๊กตานะตุ๊กตาบอกกับจิ๊บบอกว่ามาร์คเนี่ยเขาติดต่อมา
ชวนให้ไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อนของมาร์คนะเป็นบ้านเพื่อนของมาร์คนะครับ
กับแฟนนุ่มตอนนั้นยังเตือนอยู่เลยเตือนตุ๊กตาบอกว่าโอ้โหอย่าไปเลยมันดึกแล้วนะ
มันดึกมากด้วยอันตรายด้วยก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอว่ากลุ่มเพื่อนของมาร์คเนี่ย
ประวัติพวกนี้เป็นยังไง ตุ๊กตาตอนนั้นก็กล้ากลัวกลัวนะฮะแต่ตุ๊กตาสุดท้ายก็คิดว่า
คงไม่เป็นอะไรมั้งเพราะว่าไปกับมาร์คตุ๊กตาค่อนข้างไว้ใจมาร์คเห็นว่าเป็นแฟนเก่า
บอกกับเรานะครับบอกว่าจากนั้นไม่นานมาร์คแฟนเก่าของตุ๊กตาก็ขับรถกระบะมารับตุ๊กตาที่บ้านของเธอ
โดยมีเวฟเป็นคนขับ ในรถเนี่ยเวฟขับมาร์คนั่งข้างคนขับแล้วก็มีฟางนะฟางนี่เป็นผู้หญิงอายุเพิ่งสิบสี่นะฮะ นั่งหลังเบาะคนขับ อีกสี่คนเป็นผู้ชายนะครับนั่งอยู่ท้าย
และป้ายสี่คนนี้คือคนที่ลงมือนะครับทุกผู้ชมครับที่ไป ข่มขืนลุมโทรมตุ๊กตา จากนั้นตุ๊กตาก็นั่งรถกระบะออกไปจากบ้านจิ๊บ

วันรุ่งขึ้น จิ๊บบอกว่าตุ๊กตาโทรมาหาพร้อมกับร้องไห้ด้วยเสียงสั่นเคลือนะครับ
บอกว่าถูกเพื่อนของมาร์คเนี่ยข่มขืนรุมโทรม ที่บ้านของเพื่อนมาร์คที่มาร์คพามาเมื่อคืนนั่นแหละ
โดยช่วงที่ถูกก่อเหตุเนี่ยตุ๊กตาบอกกับจิ๊บบอกว่าถูกล็อกแขนนะล็อกคอ แล้วก็มีผู้ชายสี่คนเนี่ยที่นั่งท้ายรถกระบะเนี่ยนะเติ้ลพีโอป้ายเนี่ย ลงมือข่มขืนเธอ
ตุ๊กตาบอกพยายามร้องขอความช่วยเหลือแล้วแต่คนในบ้านไม่มีใครช่วยสักคนหนึ่ง
รวมไปถึงผู้หญิงชื่อฟางน่ะที่มากับเธอด้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงแค่สองคนที่มาในรถกระบะด้วยกันเนี่ย แล้วก็พอถึงบ้านเนี่ยเป็นคนชวนเธอเข้าไปในห้อง
ห้องที่เกิดเหตุ แล้วก็มีผู้หญิงอีกสามคนเนี่ยเดินตามมาตอนหลังด้วยแต่ไม่มีใครช่วยเลย

พี่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ใช่ แล้วทีนี้ใช่ไหมคะ
พอตอนเช้าค่ะกลับมาเล่าให้หนูฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ก็ร้องไห้ตาบวมมาก็คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นหนูหลับอยู่
หนูก็ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่ามึงกูมีอะไรจะบอก
ทีนี้ก็เล่าบอกว่าพอกูไปจากมึงอะแล้วกูไปถึงอะ
ทีนี้กูนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่กับไอ้สองคนแล้วก็มีพวกผู้ชาย
ทีนี้ไอ้ม้ากับไอ้เว็บออกไปซื้อเหล้าแล้วก็ทิ้งกูไว้
ตอนแรกกูไม่คิดว่ามันจะทิ้งกูอืมแล้วทีนี้เหมือนแบบว่า ก็คือ
ค่ะก็บอกว่าพี่เข้าไปในห้องเถอะยุงกัดผู้ชายเยอะอะไรประมาณนี้
หนูไม่อยากอยู่แถวอะไรประมาณนี้แบบเผินชักชวนเข้าห้องอะค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่าก็ชวนไปก็ไปนั่งเล่นในห้องกันสักพักนึง
หนูไม่รู้ว่าไปนั่งเล่นนานไหมอะค่ะแล้วก็เดินออกมาแล้วผู้ชายสี่คนนะคะ
ก็ค่ะเดินเข้าไปทีละคนทีละคนทีละคนเลยค่ะพอสี่คนเข้าไปเสร็จปุ๊บอะ
ก็คือล็อกแขนล็อกขาก็คืออันนั้นกูเลยอืมแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่า
พอใกล้จะเสร็จปุ๊บมีพวกไอ้สามคนขี่รถเข้ามา
แล้วทีนี้ไอ้บอกกลับบอกว่าพี่แอ้พี่แอ้เนี่ยพี่อยู่ในนี้
หนูไปช่วยเขาได้ไหมไอ้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไป
อยู่นี่นี่แหละค่ะพูดประมาณนี้ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูอีกสักครั้งนะฮะสำหรับบ้านหลังนั้นที่
เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตุ๊กตาเนี่ยมีผู้ชายสี่คนนะฮะ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะฮะคือจิ๊บเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนนะ
ก็เกือบจะห้าเดือนแล้วนะแต่ทำไมคดีมันไม่คืบหน้าเลย
ทำไมตำรวจเนี่ยถึงช้าขนาดนี้ ทุกครั้งเวลาที่เธอไปตามคดีเป็นเพื่อนตุ๊กตาที่สถานีตำรวจเนี่ย
ตำรวจไม่เคยคิดจะหากลุ่มผู้ต้องหาที่ข่มขืนเพื่อนเธอเลย
อันนี้จิ๊บเขาอ้างนะเขาบอกกับเรานะบอกว่าอย่างไปหาตำรวจเนี่ย
บางทีตำรวจบอกว่าเอ้าก็ไปหาคนที่ข่มขืนทั้งสี่คนมาให้ได้ก่อนสิ
นี่ฮะ ซึ่งเธอกับตุ๊กตาก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมตำรวจไม่หาคนผิดให้
แล้วนี่เราต้องไปหากันเองเหรอ ทันทีที่เพื่อนของเธอเอาเรื่องนี้ไปคุยในโลกโซเชียล
กลับรู้ตัวคนทำผิดทั้งหมด มีหน้ามีตามีคนไปหามาให้หมดนะ
แล้วถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยจะได้ตัวไหม ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุ
ผู้ต้องหาทุกคนที่ก่อเหตุยังใช้ชีวิตปกติ
อัพรูปอัพโซเชียลกินเที่ยวสนุกสนาน
แล้วคนพวกนี้มีประวัติทั้งยาเสพติดแล้วก็ข่มขืนคนอื่น
แต่ทำไมตำรวจยังปล่อยคนพวกนี้ไว้ในสังคม ค่ะ แล้วหนูอยากจะบอกว่าคือหนูไม่
ทำร้ายเพื่อนหนูแล้วมาทำอย่างนี้กับเพื่อนหนูมันก็ไม่โอเคแล้วเพื่อนหนูไม่ได้ความยุติธรรมจากฝ่ายใดเลยสักฝ่ายแล้วคือคนที่ทำกับเพื่อนหนูคือไม่โดนตำรวจจับคือยังล่องลอยแบบไม่ได้รับโทษค่ะ ก็คืออยากจะฝากทุกคนนะคะว่าช่วย ตามเรื่องนี้ให้หนูด้วย ใช่ อืมอืม สี่คน ทั้งหมดที่ข่มขืนเนี่ย เคยมีประวัติไหม
เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
แล้วก็เคยมีประวัติข่มขืนแต่ว่าฝ่ายผู้หญิงยินยอม

เพื่อนที่เป็นคนนำเรื่องนี้ไปพูดคุยในคลับเฮาวส์นะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อแป้งนะฮะแป้งเนี่ยเอาไปพูดในคลับเฮาวส์นะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลไปที่เพจมัธุศรด้วยเราได้คุยทางโทรศัพท์นะฮะ
คือเธอบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยถูกข่มขืนหลายเดือนแล้ว
เธอก็พยายามช่วยกันนะเพื่อนเนี่ยช่วยกันตามคดีกับตำรวจ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายเหลือเกินสำหรับผู้หญิง

ผ่านมานานมาก สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรคืบหน้า ก็เลย
จะได้ประมาณเท่านี้อยู่แล้วนะฮะเต็มห้องกว่านี้เนี่ย
เข้ามาฟังไม่ได้แต่เธอบอกว่ามันเป็นประโยชน์มาก
ถึงขั้นมีคนเนี่ยไปช่วยหาข้อมูลเลยนะฮะแล้วทำให้รู้เลยว่า
คนที่ก่อเหตุรุมโทรมเนี่ยคือใครอีกคนที่ยืนดูเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยคือใคร
โดยเฉพาะคนที่อายุเกินเยาวชนแล้วที่ชื่อป้ายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ส่งกันมาให้หมดคนนี้อยู่ที่ไหนคนนี้ใช้โซเชียลชื่ออะไร แล้วยัง
บอกด้วยว่าพวกนี้เนี่ยมีประวัติก่อเหตุข่มขืนคนอื่นมาแล้วด้วย
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มคนร้ายทั้งหมดให้ได้โดยเร็ว
มีกลุ่มเนี้ยค่ะเคยทำเรื่องแบบเนี้ยมานานแล้ว
แต่ว่ามีฝ่ายหญิงเป็นคนสมยอมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูอยากให้เขาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดอะค่ะ
ไม่อยากให้เขาปล่อยละเลยแบบเนี้ยค่ะ บางทีแบบว่าผู้เสียหายเขาอาจจะแบบมีความเครียดหรือไม่ก็
บางทีเขาอาจจะแบบคิดสั้นอะไรก็ได้อะค่ะด้วยความที่เขาไม่ได้ความยุติธรรมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นี่นะคะคืออย่างที่คนใกล้ชิดกับผู้เสียหายบอกอะค่ะ ว่าทำไมตำรวจถึงไม่ได้มีความคืบหน้าในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ ครับ
เพราะว่าคดีในลักษณะแบบนี้ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเนี่ย
มันกระทบทั้งร่างกายและจิตใจแล้วมันคือความเครียด ครับ
ระหว่างการรอคอยว่าเมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่จะจับคนร้ายได้ สี่ห้า เดือนเนี่ย
มันเครียดมันคือความเครียดของผู้เสียหายและครอบครัว
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับอีกคนนึง
คนนี้คุณผู้ชมถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อ
น้องสาวของมาร์คค่ะมาร์คคือแฟนเก่าของตุ๊กตาผู้เสียหาย ใช่ครับ
น้องสาวมาร์คบอกว่าฉันไม่ใช่นางนกต่อ
ไม่ใช่นกต่อตามที่ถูกกล่าวหาเธอให้ข้อมูลแบบนี้นะคะครับ
บอกว่าวันนั้นน่ะแค่เดินทางไปรับมาร์คที่เป็นพี่ชาย
ไม่รู้เหตุการณ์มาก่อนเลยว่ามีการไปรับตุ๊กตาผู้เสียหายมาที่นี่
ที่ผ่านมามาร์คก็เป็นแฟนเก่าของตุ๊กตาผู้เสียหายจริง

แล้วตัวมาร์คพี่ชายเธอก็เสียใจที่ตุ๊กตาต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
นัดไปรับที่บ้านเพื่อนแฟนค่ะอืมทำไม
พี่มาร์คบอกไหมคะว่าทำไมถึงชวนกันมา
หนูก็ไม่รู้ค่ะ อืมยังไม่ได้คุยกับ

แต่ว่าพอเราไปถึงเจอพี่มาร์ค
มาร์คเล่าอะไรให้ฟังไหมตอนที่เกิดเหตุ ไม่เจอเนาะ ไม่ พี่มาร์คไปซื้อของกับเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าเวฟ อย่างพี่มาร์คเองเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจเล่าให้พี่ฟังหน่อย จิตใจก็
หนูเห็นตอนนั้นนะคะที่ว่าเห็น เป็นแบบนี้นะคะคือว่าแบบเขาเศร้าค่ะ เขาก็ตกใจมากเลยที่แบบที่มันเป็นแบบเนี้ย
น้องสาวของมาร์คให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเพื่อนของเธออีกคนนะคะ
บอกว่าวันนั้นหลังจากที่พวกเธอไปถึงก็ไปเจอกับฟาง
แล้วก็มีการถามตุ๊กตาผู้เสียหายว่าจะกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะไปส่ง
แต่ผู้เสียหายไม่พอใจเข้าใจผิด
คิดว่าพวกเธอใช้ให้พวกผู้ชายไปรุมโทรมเขา
ซึ่งเธอขอยืนยันว่าไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะ
ก็คือเห็นนั่งอยู่หน้าห้องแล้วก็บอกว่าพี่ในห้องนะพวกหนูก็บอกอ้าวเหรอแล้วทีนี้ ก็บอกว่าไปช่วยอะไรอย่างนี้แล้วมายก็เลยไปถามว่าออกมาไหมแค่หันหน้ามามองใช่ปะหันหน้ามามองก็หันกลับไปแล้วผู้ชายก็ปิดประตูพวกหนูก็ไม่ได้อะไรพวกหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันจนจนเขาออกมาจาก
นอกห้องแล้วเขาก็เดินไปหน้าบ้านแล้วหนูกับมายก็เลยเดินตามไปแล้วมายก็ถามว่า กลับบ้านไหมเดี๋ยวไปส่งก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งแล้วเขา
แล้วเขาก็ไปนั่งกับกลุ่มผู้ชายค่ะ
ไปนั่งกับพี่ม้าที่เป็นเพื่อนเขาค่ะ
แล้วพวกหนูก็เลยกลับบ้านกันเลยตั้งแต่นั้นพวกหนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย

เพราะว่าก็คือประเด็นคือเขาบอกว่าก็คือหนูกับเขาก็คือไม่ถูกกัน
แล้วเขาก็บอกว่าพวกหนูให้ผู้ชายไปรุมโทรมเพื่อนเขา
พวกหนูก็บอกว่าพวกหนูไม่รู้เลยว่าไปอะไรกันอย่างนี้ใช่ค่ะ
ผู้หญิงสองคนนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อนะคะ
คน หนึ่งก็คือน้องสาวของมาร์คนะคะอีกคนนึงเราก็ใช้เป็นนามสมมุติชื่อว่านกนะคะสองคนนี้เขาปฏิเสธเขา บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราถามตำรวจให้นะคะคุณผู้ชมรอนะคะอยู่กับเรานะคะตำรวจจะมีคำ ครับอืมครับ
ตอบให้ว่าตกลงแล้วมันช้าไหมตกลงแล้วมีความคืบหน้าอะไรไหมเพราะว่าเราได้ข้อมูลเพิ่มมาแบบนี้ค่ะ
มาร์คอะค่ะที่เป็นอดีตแฟนนุ่มของน้องตุ๊กตาผู้เสียหายเนี่ย
ตอนนี้ถูกสอบสวนอยู่ในห้องสอบของโรงพักนะคะ
ส่วนคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อสามคนก็ถูกสอบสวนเหมือนกัน
ถูกสอบสวนเหมือนกันแต่ว่ามีบางคนที่เป็นเยาวชนก็ต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมในการสอบสวนร่วมกับทางตำรวจด้วยนะคะ
เรื่องทางคดีเดี๋ยวรอค่ะเราถามให้แน่นอนว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง
คือกลุ่มนกต่อตรงนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
คือมีมาร์คมาร์คนี่คือไปรับที่บ้านเลย ติดต่อไปด้วย ค่ะ
แล้วก็มีฟางที่นั่งรถไปด้วยนั่งกระบะไปด้วย
แต่อีกสามคนที่คุยเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ที่คุณเขียนมาสอนเล่าให้ฟังเนี่ยอันนี้คือเขามาตอนหลัง มาที่บ้านตอนหลังใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
เขาแค่จะมารับคนหนึ่งบอกแค่จะมารับพี่ชายเขาก็คือม้ากลับบ้าน
แต่ฟางเนี่ยครับท่านผู้ชมครับที่ว่าโอ้โหนั่งในรถกระบะมาด้วยเนี่ย
แล้วตุ๊กตาบอกว่าพอไปถึงบ้านหลังนั้น
บ้านของเพื่อนมาร์คเนี่ยฟางนี่แหละเป็นคนชวนเข้าไปไปนั่งในห้องนี้กัน
แล้วมีผู้ชายเข้ามาในห้องสี่ห้าคนฟางเดินออกไปเลย
แล้วตุ๊กตาก็ถูกกระทำ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปเจอฟางนะครับทุกผู้ชมครับได้ไปคุยกับฟาง
ฟางเนี่ยอายุสิบสี่ปีเท่านั้นนะฮะ
หลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อเนี่ย
เธอบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะท่านผู้ชมครับที่เราไปเนี่ยคือฟางเขาอยู่กับยายนะ
อยู่กับยายนะครับคือคุยกับยายเนี่ยยายของฟางเนี่ยตอนที่เราไปถึงเนี่ย
ยายบอกไม่รู้หลานสาวไปไหนออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้านะแต่ไม่รู้ว่าไปไหนนะ
เมื่อคืนเนี่ยก็กลับมานอนที่บ้านนี่แหละ ฟางเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าพ่อกับแม่นะคือพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกัน
ยายก็เลี้ยงมาเองนะมีหลานสาวสองคนรวมทั้งฟางด้วยก็เลี้ยงมากับมือ
ตัวยายเองก็ไม่ค่อยดีนะป่วยหลายโรคนี่เพิ่งหายจากอำมพลึก ตอนจะพูดอะไรยังไม่ค่อยชัดเลยนะครับ
สุดท้ายยายบอกว่าหลานสาวเนี่ยเป็นเด็กติดเพื่อน ชอบเที่ยวเตร เวลาไปดุด่าว่ากล่าวก็ไม่ค่อยฟัง
เวลายายไปว่าเนี่ยบางทียายถูกด่ากลับด้วย
ปกติน้องฟ้า หลานคุณยายเนี่ยเที่ยวบ่อยไหม อืม บ่อย อืมทำไมก็ถึงเที่ยวบ่อยคะ โห

อืมห้ามไม่ฟัง อืม เขาติดเพื่อนไหม ติด

อืม

เขาเคยก่อเรื่องก่อความเดือดร้อนให้ยายไหม

หลายคนก็เป็นห่วงลูกหลานที่เป็นผู้หญิง
หลายคนก็ถามว่าโอ้โหทำไมตำรวจนี่สี่ห้าเดือนแล้วคดีไม่คืบเลยเหรอ
ท่านผู้ชมครับมีคนหนึ่งที่เราได้คุยด้วยนะครับเป็นญาติของฟางนะฮะ
บอกว่าฟางเนี่ยอยู่กับยายตั้งแต่เด็กพ่ออยู่กรุงเทพนะไม่ค่อยได้กลับบ้านส่วนใหญ่ฟางก็เลยติดเพื่อน ทุกครั้งเวลาออกจากบ้านเนี่ยจะมีเพื่อนมารับอย่างญาติคนนี้เนี่ยบอกว่าเวลาเจอฟางนะ ก็เป็นหลานเขานั่นแหละนะตามศักดิ์เนี่ยบ้านอยู่ติดกันก็พยายามเตือน เรื่องเที่ยวเรื่องเตร
แต่ฟางก็ไม่เคยฟัง ถามว่าฟางเคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับคนในบ้านในครอบครัวไหมก็ไม่เคยมีนะ ก็มีแต่ออกจากบ้านไปกับเพื่อนๆเนี่ยแหละทีนี้พอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยญาติคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าตกใจมาก เพราะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเวลาหลานสาวออกไปนอกบ้านเนี่ยไปทำอะไรกับใคร แต่ถ้าทำผิดจริงก็ต้องว่าไป
ตามผิด พ่อเขาก็ พ่อเขาก็ เมา แม่ก็ตายเขาเหมือนเด็กกำพาแล้วก็ยายก็เป็นอย่างเงี้ย
นี้เด็กอะมันไม่มีใครดูแลมันที่ว่า นั่นทีนี้ มันก็ชอบ
ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแกแกก็ว่าไม่ได้ก็ตกใจนะเนี่ย
ได้ยิน มันไม่ถึงว่าข่าวอย่างนี้ไม่ถึงไปถึงขนาดนั้นเราก็ไม่เคยรู้เลยได้ยินอะไรมาก่อนเลยอะ
เพราะว่าไม่ได้ไปสนใจกับเขา
เขาคือไปไปมาเขาก็ออกก็เรื่องเขาเขาก็อยู่นี่
เวลาเราว่าเขาบอกเขาอะไรเขาจะไม่ฟังไง

ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับฟางนะครับ
อายุสิบสี่ปีนะคืออายุเพิ่งสิบสี่ปีนะครับ
แต่ตอนนี้ถูกหาว่าเป็นนกต่อนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟางเนี่ยยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยืนยันว่าเธอไม่ใช่นกต่อตามที่ถูกกล่าวหา
เธอก็เสียใจที่พี่ตุ๊กตาเนี่ยถูกกระทำแล้วก็มาเข้าใจเธอผิด
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่า
คือเธอเนี่ยพยายามจะอธิบายให้กับตุ๊กตาฟังและพยายามติดต่อไปแล้ว
แต่ติดต่อไม่ได้นะยังไม่ได้พูดคุยกัน
แต่เอาเป็นว่าเธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเป็นอย่างนี้
ใช่เธอเนี่ยนั่งรถไปกับกลุ่มของผู้ก่อเหตุจริง
รถกระบะคันนั้นเนี่ยมีมาร์คไปด้วย
ซึ่งมาร์คเนี่ยเป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านที่เธอรู้จักอยู่แล้ว
ส่วนคนอื่นที่ไปด้วยกันเนี่ยอย่างตุ๊กตาเนี่ยเธอบอกเธอไม่ได้รู้จักเลยนะ
เธอไม่ได้รู้จักตุ๊กตานะ ก็รู้แค่ว่ามาร์กเนี่ยเขาคุยตอนนั้นบอกว่า
เดี๋ยวพี่แวะไปรับเพื่อนก่อนก็คือแวะไปรับตุ๊กตา
ทีนี้พอไปรับเสร็จ รถกระบะคันนี้ก็ไปถึงบ้านหลังที่เกิดเหตุ
อยู่ที่ตำบลวังซ่านอำเภอแม่วงเนี่ยนะฮะที่นครสวรรค์เนี่ย
เธอบอกพอไปถึงบ้าน เธอก็ เข้าไปในห้อง
เพราะมีพี่ผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยบอกว่าเออให้เข้าไปนั่งในห้องนั้นสิ
เธอก็เข้าไปในห้องตุ๊กตาก็เข้าไปด้วย
ก็ไปถึงก็มีผู้หญิงสองคนเธอกับตุ๊กตาก็นอนเล่นโทรศัพท์กัน
สักพักนึงเธอบอกเธอนอนเล่นโทรศัพท์กดโทรศัพท์มือถืออะไรเล่น
รู้สึกว่าผู้ชายที่เข้ามาในห้องเนี่ยเริ่มเข้ามากันหลายคน
แล้วผู้ชายในห้องเริ่มแล้วเริ่มเข้ามาถูกเนื้อต้องตัว
มาเกาะแกะเกาะแกะกับเธอเธอบอกตอนนั้นเธอรู้สึกไม่ปลอดภัย
เธอก็สะกิดพี่ตุ๊กตา สะกิดบอกเหมือนกับประมาณว่า
พี่ไปเถอะ ออกไปเถอะแต่ตอนนั้นเธอบอกว่า
อันนี้เธออ้างกับเรานะเธอบอกพี่ตุ๊กตาไม่สนใจเลย
ก็ยังคงนั่งเล่นนอนเล่นกดโทรศัพท์มือถือต่อ
เธอก็เลยฉวยจังหวะนั้นเห็นท่าไม่ดีเธอบอก
เธอลุกออกไปจากห้อง พอเธอออกมาจากห้องปุ๊บ
ผู้ชายพวกนั้นที่อยู่ในห้องปิดประตูล็อกห้องเลยฮะ
แล้วฟางบอกตั้งแต่นั้นเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย
ก็ไม่คิดว่าในห้องเนี่ยมันจะมีเรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
มีผู้ชายนะที่อยู่ในห้องเนี่ยเปิดประตูออกมา
แล้วก็มีผู้หญิงอีกสามคนตามมาที่หลังที่บ้านหลังนี้
ตามมาทีหลังหนึ่งในสามคนมามาถึงก็
พอที่ผู้ชายในห้องเขาเปิดประตูมาเขาเห็นตุ๊กตา
ผู้หญิงหนึ่งในสามก็ถามตุ๊กตาว่าจะกลับบ้านไหมเดี๋ยวไปส่ง
ตุ๊กตาตอบกลับมาว่าบอกไม่ต้องยุ่ง อ่าแล้วก็มีผู้ชายอีกสองคนเนี่ย ค่ะ
เข้าไปในห้องแล้วปิดประตูใหม่อีกจนกระทั่งนู่นนะฮะ
ฟางบอกมีรุ่นพี่เนี่ยไปเคาะหน้าต่าง
เรียกตุ๊กตา แล้วตุ๊กตาเนี่ยถึงออกมาจากห้อง
เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยไป

รู้จักไหมใช่รู้จักเพราะเคยไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ตอนเธอไปเที่ยวเนี่ยเธอก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะ

ไม่รู้จักกันเลยค่ะก็คือรุ่นพี่หนูไปรับเขามา

ค่ะ ใช่ค่ะ รุ่นพี่คนที่ชื่อมาร์กอะเหรอ

ไม่เชิงสนิทค่ะก็แบบไปเที่ยวด้วยกันบ่อยเป็นพี่น้องเพื่อนกันอย่างนี้ค่ะ
อืมที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมที่เคยเที่ยวด้วยกัน
ไม่เคยนะคะคือเขากอดหนูอะค่ะหนูก็เลยเปิดประตูออกมาค่ะ
คือผู้ชายไม่ได้พูดอะไรคือทำเลยถูกต้องไหม
ก็คือหนูนอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเขามากอด
คือก่อนจะออกมาหนูก็สะกิดเขาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือเปล่า

ต่อแต่เราไม่ได้เรายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นนกต่อใช่ค่ะยืนยันค่ะ
นี่นะคะก็เป็นชุดข้อมูลในส่วนของผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อ
ทีนี้ค่ะมาดูชุดข้อมูลตามภาพนี้เลยค่ะตามรายชื่อเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าเป็นผู้ชายที่ร่วมกันก่อเหตุรุมโทรมแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหา
เติ้ลคนแรกที่ทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลที่บ้านของในเติ้ล
ที่ไปที่บ้านของไนเติ้ลก็เพราะว่าเป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้ตามภาพขวามือเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ทีมข่าวก็สำรวจรอบบ้านแล้วก็ดูในบ้าน
บ้านหลังนี้มีห้องนอนสองห้องด้านหน้าบ้านจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
ห้องที่น้องตุ๊กตาผู้เสียหายถูกรุมโทรมน่าจะอยู่บริเวณหลังบ้านนะคะ
ซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำ
ทีมข่าวของเราได้เจอกับน้าสาวของไนเติ้ลหนึ่งในผู้ต้องหา
น้าสาวบอกว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สองเดือน
ก็เลยไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ที่หลานชายพาเพื่อนมามั่วสุม
และมีเหตุการณ์ข่มขืนรุมโทรมเกิดขึ้น
หลังจากเกิดเรื่อง ไนเติ้ลหลานชายเนี่ย ไม่ได้แวะกลับมาที่บ้านหลังนี้เลย

น้าสาวบอกว่าที่ผ่านมาหลานชายคนนี้ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ปกติหลานชายคนนี้เป็นเด็กดีไม่เคยแม้กระทั่งทะเลาะอะไรกับใครเลย

พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้อยู่

นะฮะ ไม่ใช่เป็นบ้านเติ้ลค่ะเป็นบ้านพ่อ อ๋อแล้วพี่ทราบเรื่องไหมครับ
ที่เขาบอกว่ามันมีข่าวว่าน้องไปโดนน้องไปพาเพื่อนมาข่มขืนเนี่ย
พี่ก็เพิ่งทราบเมื่อเช้านี้นะคะเห็นเขาแชร์กัน น้าสาวบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้เอง
อืมส่วนยายของในเติ้ลค่ะวันนี้ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ครับแล้วก็พาตัวกลับมาส่งที่บ้านนะคะและทีมข่าวของเราก็ได้เจอ
ได้เจอยายของไนเติ้ลโดยบังเอิญคุณยายก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะ
ยายบอกว่าไนเติ้ลหลานชายเป็นเด็กดีมาก พ่อแม่ตายไปนานแล้ว
ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ยอมรับว่าตกใจมากที่รู้ว่าหลานไปก่อเหตุแบบนี้
ตกใจจริงที่รู้ว่าหลานพาเพื่อนมารุมโทรมเด็กผู้หญิงที่นี่
ยายบอกไม่อยากจะเชื่อเลยยายเครียดมากที่ผ่านมาพยายามเตือนหลานชายมาตลอด
ยายเคยพูดว่าถ้าหลานโตขึ้นเนี่ยหลานต้องเป็นคนดีนะ
ยายบอกเนี่ยประโยคนี้ที่สอนหลานเนี่ยยังจำขึ้นใจเลยสอนตลอดว่าโตขึ้นหลานต้องเป็นคนดีนะ
ไม่คิดเลยว่าหลานจะมาทำตัวแบบนี้ยายบอกเลยนะคะบอกผ่านนักข่าวของเราอะ
บอกว่าเนี่ยฝากผ่านไทยรัฐทีวีไปเลยว่าถ้าไนเติ้ลหลานชายฟังยายอยู่ตอนนี้นะ

ไม่รู้เขาไปเลยเขาไปเลยเขาไปเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยายก็อยู่อีกบ้านใช่ไหมยายก็ไปหาหมอ ก็ไป ทำงาน เออแล้วตำรวจ เรียกไปยังไง บ้างครับ
ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไปถามว่าเป็น ไปถามว่าเป็น หลาน เนี่ยใช่ไหม
คุณยายคำถามจริงๆตกใจไหมว่า ตำรวจแจ้งข้อหา กับ ตกใจ จ้ะ
กับเพื่อนของลูกหลานชายเราในข้อหาข่มขืน

ที่ผ่านมาเขาได้สารภาพเขาคุยกับยายไหมว่า

เป็นหนึ่งในที่บอกว่าโดนถูกข่มขืน แต่เขาไม่ได้คุยอะไรนะเขาไม่ได้คุยอะไรเลยเขาก็ไปทำงานทำอะไรเสียใจสิ อยากให้เขาเป็นคนดีเสียใจอยู่ ก็เตือน เตือนเขาบ่อยไหม
ตลอดถ้าเจอยังไม่ได้ติดต่ออะไรกันก็ไม่รู้เรื่องเขานะ รับผิดหรือไม่รับ อ่า พ่อแม่เขาตายไปหมดแล้ว อืม แต่เสียใจที่เติ้ลทำแบบนี้ อืมพ่อแม่เขาก็
เขาก็ไม่ได้คุยอะไรเลยเขาก็ไปทำงานทำอะไร
มืออีกคนนึงเนี่ยคือยืนดูนะครับสี่คนนี้มี
มีพีมีโอมีป้ายวันนี้เราได้เจอกับ แม่ของพีนะฮะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ พีเนี่ย เป็นหนึ่งในผู้
ต้องหาหนึ่งในสี่นี้แม่ของพีที่เราไปคุยด้วยเนี่ยให้

ว่า ลูกชายเนี่ยถูกตำรวจเรียกตัวไปแล้วนะทีแรกก็กลัวอยู่กลัวว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับคิดว่าจะเป็นยาเสพติดหรือเปล่า

ถามลูกชายแล้วลูกชายเล่าว่าอย่างนี้ ตัวเขาเนี่ยอยู่ในห้องด้วย พีอะนะลูกชายเนี่ย
พีบอกกับแม่บอกว่าตัวตัวพีอยู่ในห้องด้วย
พีกำลังจะทำ แต่ยังไม่ได้ทำเพราะ ค่ะ

ค่ะ แม่ของพีบอกว่าแหม่มันก็ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ลูกเล่าให้ฟังนะ
เพราะลูกบอกว่าผู้หญิงเขายอมขึ้นรถมาด้วยเอง แล้วเหตุการณ์ในห้องเนี่ย
กลุ่มเด็กที่กระทำกับฝ่ายหญิงทั้งหมดเนี่ยแม่ของพีบอกว่า
กลุ่มเด็กเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่ยินยอมลักษณะถอดเสื้อผ้าเองด้วยนะ
ไม่ได้โวยวายไม่ได้ขัดขืนเลย แม่ของพีก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายแล้วก็เพื่อน
ผ่านทางสื่อมวลชนด้วยเนี่ยฮะเราไปคุยมาเนี่ยเธอบอกว่า
อยากให้ฟังข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายด้วย ค่ะ อ้าวเธอบอกว่าอย่างนี้นะ
หลังเกิดเรื่องเนี่ยได้มีการไปคุยกันที่สถานีตำรวจแล้ว
อันนี้แม่ของพีบอกนะเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบ
ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงผู้เสียหาย บอกว่า
ถ้าจะรับผิดชอบด้วยการแต่งงานเนี่ยต้องเป็นพีลูกชายของเธอเท่านั้น
คนอื่นไม่เอา อันนี้แม่ของพีบอกนะฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เขาบอกว่า ส่วนตัวเขาเองนะคะเขาบอกว่าเขากำลังจะทำ
แต่เพื่อนเขาอะเข้ามาขวางไว้ก่อน แล้วคือเขาเขาก็เลยยังยังไม่ได้ทำอะไรผู้หญิง
เท่าที่รู้มาน้องไม่ได้โดนล่อลวงมา
น้องให้เพื่อนไปรับที่ตลิ่งสูงที่อีกตำบลหนึ่งค่ะคืนนั้นอะถ้า
ถ้าจะให้รับผิดชอบแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำอะไรอย่างเงี้ย ทาง
ทางยายของผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าเป็นน้องอีกคนนึงไม่เอา
ก็คือถ้าจะรับผิดชอบก็คือต้องเป็นต้องเป็นลูกชายของนี่คนเดียว
มีน้องผู้ชายอีกคนนึงที่ว่าที่ว่าทำแล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
น้องบอกว่าแม่พียังไม่ได้ทำนะพีพียังไม่ได้ข่มขืน
ผมก็อยู่ด้วยตอนนั้นน่ะ เด็กที่ชื่อเขียวอะทวิตเตอร์แรงมากด่าด่าแรงมาก
ด่าโดยที่แบบว่าไม่ฟังความเราเลยอะไรอย่างเงี้ยจากข่าวที่ให้ไปอะ
คือฟังความข้างเดียวอะแล้วข่าวที่ปล่อยออกไปคือแบบว่า เกินความเป็นจริงมากอะพี่
ที่บอกว่าโดนลุมกระทำโดยที่แบบทุกคนยืนดูอะไรอย่างนี้
ซึ่งจากที่ฟังจากที่เด็กเล่ามามันไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของทางฝั่งผู้ต้องหานะหรือว่าญาติของเขานะที่จะกล่าวอ้างอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะ
คือทีนี้ค่ะเราก็ไปถามจากทางตำรวจนะคะว่าตกลงแล้วคดีนี้มันยังไง
ทางผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพแม่วงตั้งแต่กลางเดือนเมษายน
แล้วทำไมผู้เสียหายบอกว่ามันยังไม่คืบหน้าเลยครับ
พลตำรวจรีไตรรงผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
หกลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะ
บอกว่าออกหมายจับแล้วคนหนึ่งคือนายเอกราชแข่งเขตการหรือในป้ายอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ในป้ายนะคะคนนี้อายุยี่สิบหกแต่อีกสามคนเป็นเยาวชนออกหมายเรียกแล้วนะคะอีกสามคนที่เป็นเยาวชนอะ
พิจารณาฐานข่มขืนกระทำชำราวลักษณะโทรมหญิง ในส่วนของการสอบสวนผู้ถูกกล่าวหา
ในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อเนี่ยค่ะทางตำรวจสอบปากคำ
คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อสามคนแล้ว ครับ
ทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีตำรวจก็จะมีการนำคำให้การของ
เยาวชนผู้เสียหายมาพิจารณาแล้วก็จะต้องเรียกมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ตำรวจยืนยันว่ามีข้อมูลชื่อนามสกุลของคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ครบทั้งหมดทุกคน
หมายความว่าคืบหน้าอืมตำรวจบอกว่าคืบหน้านี่คืบหน้าก็คือออกไม้จับแล้วหนึ่ง ครับ
ออกหมายเรียกเยาวชนแล้วสามแล้วก็จับได้ละเยาวชนอะสองในสาม
แล้วก็สอบปากคำนกต่อไปแล้วที่ถูกกล่าวหา แต่นักข่าวก็ถามนะคะว่าอ้าวก็ครับ
ความเอาไว้อะไม่เห็นแจ้งความคืบหน้าทางคดีอะไรใดเลย
เรื่องของความล่าช้าเนี่ยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกบอกว่า
สั่งให้ตรวจสอบแล้ว สั่งให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจสภแม่วงอย่างละเอียด
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค่ะผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีจริง
กลางเดือนเมษายนไปแจ้งความแล้วจริง
แต่รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละคดีจะมีกำหนดระยะเวลาในการสืบสวนสอบสวน
แต่ละคดีก็จะใช้เวลาแตกต่างกัน
แต่ถ้ามันล่าช้าเนี่ยถ้าตรวจสอบแล้วว่ามันล่าช้าผิดปกติ
ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอน
คือจะต้องมีคนรับผิดชอบกรณีที่คดีนี้ล่าช้า
ได้สั่งการให้ตรวจสอบนะครับการดำเนินการของสภ.แม่วง
นะครับท่านภูมิกับท่านรองภูมิกับสอบแล้วก็พนักงานสวนเอง
ว่าได้ดำเนินการไปตามระเบียบคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมกำกับดูแลการสอบสวน
ซึ่งในส่วนนี้ ทางภาคหกได้สั่งการให้รายงานกลับมาโดยเร็วที่สุด

ก็จะทราบว่าเป็นความบกพร่องไม่ปฏิบัติตามระเบียบคำสั่งของตร.
หรือไม่แล้วก็ผู้ใดต้องรับผิดชอบอย่างไรนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นคำชี้แจงจากทางตำรวจมาแบบนี้นะคะ
ด้วยความที่ผู้ต้องหาบางคนเป็นเยาวชน
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในลักษณะของเยาวชนด้วยตำรวจบอก
คือทางภูมิกับการสพแม่วงท่านจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ

ตำรวจบอกก็ไปตามหามาสิสี่คนนี้

คือตกลงถ้าสี่คนไปกระทำเขาแน่

ที่เขาบอกมีห้าคนอีกคนนึงยืนดูอยู่ไม่ช่วย
จะถือว่าเป็นคนทำผิดด้วยหรือเปล่านะฮะ

แล้วก็พยานในที่เกิดเหตุอีกสามสี่คนมาสอบปากคำนะครับ
นี่ฮะที่สพแม่วงนะครับ
แยกสอบสองห้องที่ชั้นสองของโรงพัก
คนที่เป็นชายหนุ่มที่พามาสอบปากคำในวันนี้เนี่ย
ก็มีเวฟที่เป็นคนขับรถ

จะไม่อยู่ในผังนี้หรอก

คือจากรายงานเนี่ยพบว่า

เขามานั่งดื่มกินที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ตั้งแต่ช่วงเย็นนะแต่ว่ากลับออกไปก่อน
ก่อนที่รถกระบะคันที่รับตุ๊กตาเนี่ยจะมาถึง
อันนี้ตามข้อมูลที่เขาบอกนะสามคนนี้นะ
แต่เวฟเนี่ยเขาเป็นคนขับรถกระบะแน่
ตอนนี้การสอบสวนทั้งสี่คนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้มาร์คใช่ไหม
มาร์คที่เป็นคนติดต่อตุ๊กตาเนี่ย
มาร์คแฟนเก่าของตุ๊กตาที่ว่าเดี๋ยวไปรับนะไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนกันเนี่ย
ที่ตำรวจคุมตัวมาสอบเนี่ยเพิ่งออกมาจากห้องสอบสวนนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่มาร์คออกมาจากห้องสอบสวนแล้วนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์ที่ว่าตุ๊กตาอดีตแฟนของเขาถูกกระทำถูกข่มขืนลุมสมในห้องเนี่ยเขาไม่รู้จริง
คือเขาเป็นคนไปรับจริงแต่เขาไม่รู้จริงว่าเหตุการณ์ในห้องนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็ต้องตามต่อแล้วฮะมันหลากหลายแง่มุมเหลือเกิน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะระยะเวลาที่รอคอยยาวนาน สี่ห้า เดือนแบบนี้ค่ะ
อย่างที่ผู้เสียหายเขาบอกจริงว่าคดีในลักษณะแบบนี้
มันคือคดีข่มขืนรุมโทรมสภาพจิตใจของผู้เสียหาย
ระหว่างการรอคอยว่าเมื่อไหร่คนก่อเหตุจะถูกดำเนินคดีเนี่ย
โอ้โหบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกจริงจริงนะคะคุณผู้ชมคะ ครับ